ควายที่นี่เป็นควายเผือกแล้วดูลูกตกออกมา
เผือกเผือกแบบขาวจั๊วเลยครับ

เขาบอกว่าถูกต้องตามแบบฉบับเป๊ะ

ขาวแบบขาวจริงคุณผู้ชม
ที่วัดพลายชุมพลหมู่ห้าบ้านหางคลองตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

แม่ควายก็คือเจ้าเจ้าชะบา
ท่านเนี่ยได้ถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์เลยนะ

แล้วเจ้าชะบามันเพิ่งตกลูกหรือว่าออกลูกออกมา
เป็นควายสีขาวเลย

โอ้โหตกลูกคลอดลูกออกมาเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าของวันที่หกกรกฎาคมในช่วงเวลาเก้าโมงสี่สิบนาที
ช่วงเช้าเลย ขาวจั๊วแบบนี้อะไปถามพระท่านท่านเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้มีกิจนิมนต์ออกไปข้างนอกมาแล้วไปเห็นว่า ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยกำลังนำเจ้าชะบาซึ่งเป็นควายนี่นะ ไปที่โรงฆ่าสัตว์แล้วเจ้าชะบากำลังตั้งท้องเลยคุณผู้ชมฮะ